ไปสู้กันต่อเลยนะคะกับมูเตลูบอกเลยว่า

ดูอย่างหนุ่มไทม์ไทยมูจนได้เรื่อง
เกิดอะไรขึ้นไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
ก้าวขายังไม่ทันจะพ้นวัดก็ของงัดพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซะแล้ว
เนี่ยทามี่เอ้ยเพราะไทม์ไทยหัวใจโสดนี่ไง
แม่ไม่อยากจะรู้ว่าเป็นสายมูกับเขาด้วย
จะว่าไปก็ขนลุกอยู่นะคะ
มูปุ๊บเสน่ห์ล้นเหลือเกินต้านปั๊บ
ว้าวบ่ถึกเอ้ยพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
ให้ภาพเล่าเรื่องเธอ

เธอคิดว่าหมู่เรียกสาว
ที่ไหนได้มีแต่สายห้าวหมาเป็นแก๊ง
ทั้งเป้อารักษ์ทั้งจอร์จเวอา
เนี่ยก็เคลิ้มเล่นกับเขาด้วย
วปังขนาดนี้วัดไหนล่ะคะเนี่ย
จะไปเช็คอิน
เจาะแจ๊ริมจอ